ไปตรวจสอบโดนชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่กันก่อนค่ะ

โอ้ยวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันล่ะครับ โอ้โห

ที่จะรวยด้วยสองมือ
ยังไงคะรวยด้วยสองมือของเรา

ไม่ได้บอกว่ามีสปอนเซอร์

จากข้างใช่ไหมคะ ไม่เกี่ยว

เราถึงจะประสบความสำเร็จมีราศีอะไรบ้างคะ

ก็คือชาวราศีเมทุนค่ะ

หลายคนไม่รู้บอกไว้ก่อน รู้แล้ว
ขอย้ำไงว่านี่ราศีของผมเอง

ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพระราหูย้ายออกจากดวงชะตา
โล่งดีโล่งดีโล่งดีหายใจหายคอสะดวกมากขึ้น
แต่ว่าอย่าเพิ่งประมาทกับชีวิตไป

เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยจะมีดาวใหญ่ย้ายราศี

จะโดนอีกแล้วนะคะก็คือดาวพระหัสบดีเนี่ยจะมีการย้ายราศี
แล้วมันจะดีไม่ดี ดาวพระหัสบดีนะคะย้ายโคจรไปเป็นมรณะ

กันให้รู้เรื่องก่อน ดาวพฤหัสบดีโคจรไปเป็นอะไรนะมรณะแล้วมันเป็นราศีผม นี่ผมถึงขั้นต้องตายเลยเหรอครับ อ่าอ่า มรณะแปล ว่ามรณะ อ่าใช่ค่ะ เอาไม่ไม่ตายไม่ตาย ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับมรณะไม่เกี่ยวกับตายแต่ว่ามันคือยังไงคะยังไงเล่าให้ฟังหน่อย เออ เออ ไม่ไม่ไม่ใช่ชาตะมรณะ นะ อ่ามรณะเนี่ยหมายถึงว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึง
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ไปอยู่มรณะเนี่ยม ค่ะ

หมายถึงห่างไกล อ่าก็คือหมายถึงว่าผู้ใหญ่เนี่ยไม่ค่อยช่วยเหลือไม่ค่อย ห่างไกลกัน
กูล เวลาจะทำอะไรเนี่ยก็คือต้องทำด้วยน้ำพักน้ำแรงทำด้วยตัวของคุณเอง ผู้ใหญ่ไม่รักแล้วเหรอ โอ้เมาโอ้เมาเมาแจแม่
เจ้าไม่ เขาจะไม่ชอบเพราะอย่างนี้แหละ เขาจะไม่ชอบไม่ถูกใจเพราะไม่ช่วยคุณเพราะแบบนี้แหละ
แล้วอย่างนี้ราศีเมทุนต้องทำยังไงคะ
ขอแนะนำนะคะก็คือควรที่จะหมั่นทำบุญสร้างกุศลเอาไว้เยอะ
แล้วก็ควรที่จะหาโอกาสไปไหว้พระปางนาคปรก
เนื่องจากที่ดาวพระราชสบดีนะคะย้ายไปส่งผล
ทำให้ดาวเสาเนี่ยเล็งดวงชะตาแบบตรงเลย
ดาวเสาเนี่ยเล็งดวงชะตาเนี่ยก็คือหมายถึงว่าอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหา
แต่ก็ไม่ต้องไปกังวลขนาดนั้นนะคะก็คือคุณเนี่ยยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้
แต่ว่ามันมีอยู่แค่ช่วงเดียวเท่านั้นก็คือดาวเสาจะเล็งดวงแบบเพียว
ไม่ถึงเดือน ไม่ถึงเดือนแป๊บเดียว ใช่ อ๋อแป๊บเดียวนะ

มีโอกาสก็ไปไหว้พระประปางนาคปรกนะอย่างที่หมอไก่บอกไปราศีต่อไปล่ะคะหมอไก่ ค่ะพิจิก ค่ะ อ่าค่ะชาวราศีพิจิกค่ะ อ่า สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะในช่วงนี้เนี่ยพระราหูเล็งดวงชะตาแบบตรงๆนะคะการที่พระราหูเล็ง อืม
ราหูเนี่ยเป็นดาวบาปะเคาะนะคะการ

ดวงชะตาเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคบ้าง
ในเรื่องของผู้ช่วยเหลืออาจจะไม่มี
ก็คือต้องแบบว่าช่วยตัวเองต้องทำเองทุกอย่างนะคะ
ถึงแบบจะมีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะ
พูดแบบนี้ไม่ใช่แบบว่ามันจะแย่มันจะอะไรหมดนะ

แต่ว่าต้องเหนื่อย ทำด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะก็คือต้องเหนื่อยหน่อยแล้วก็คือต้องพยายาม

แต่ถ้าเรามีความพยายามเนี่ยความสำเร็จมันก็อยู่ไม่ไกลถูกไหมคะหมอไก่

อย่างนี้เราจะมีวิธีการเสริมดวงยังไงบ้างสำหรับราศีพิจิกษ์

นอนเราจะไปไหว้ได้เหรอคะ

หมายถึงพระที่เป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในรูปลักษณะของการนอน

รู้สึกเราจะบาปเลยไม่รู้

เช่นที่สิงห์บุรีนะคะที่พระนอนจักษี

ก็เป็นการเสริมดวงให้ชีวิตเราก้าวหน้าในเรื่องของการงาน

ชาวราศีมีนนะคะโดยพื้นฐานดวงชะตาของเขาเนี่ยเขาเรียกว่า

นี่วินาทสันตโลเลยเหรอ

คำว่าวินาศเนี่ยไม่ได้แปลว่าเลวร้ายหรือว่าตกต่ำอะไรอย่างนั้นนะคะ
วินาศเนี่ยหมายถึงปกปิดมีความลับ
ก็คือหมายถึงว่าชาวราศรีมีนเนี่ยเขาเป็นคนที่เหมือนกับมีความลับเยอะ

เก็บซ่อนความรู้สึก นะก็คือเหมือน
ว่าชาวราศรีมีนนะคะแม้ว่าเขาอาจจะเหมือนกับว่าโดยทั่วไปเขาอาจจะดูเป็นคน

มีคนที่สนิทกับเขาเนี่ยอยู่แค่ไม่กี่คน อ๋ออาจจะรู้จัก เยอะแต่เอา แบบว่า เออ เพื่อน ซีจริงๆนะมีอยู่ไม่กี่คนหรอก มีเพื่อน มีเพื่อนน้อย เพื่อน จริง
ใช่เลยค่ะแล้วชาวราศรีมีนเขาไม่ค่อยเน้นในเรื่องของการพึ่งพาคนอื่น

ก็คือเหมือนทำตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ถูกต้องค่ะก็คือเหมือนก็จะทำเองทุกอย่างไม่ค่อยพึ่งพาคนอื่นนะคะ
ซึ่งก็จะทำได้ด้วยเพราะว่าชาวราศรีมีนเนี่ยเรียกว่าเป็นราศีที่มีความสามารถมากพอสม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยโดยเฉพาะในปีหน้าบอกได้เลยดวงดีมากนะคะ
ก็คือจะสามารถหาเงินได้เยอะแต่ว่าชีวิตจะวุ่นวายนะคะ
แนะนำว่าให้ไปไหว้พระปางสมาธิ
ปางสมาธิ ปางสมาธิค่ะ
เช่นที่หลวงพ่อโสธร ได้เช่นกัน
ก็จะส่งผลให้ชีวิตเราก้าวหน้าใช่ไหมคะแล้วก็ราบรื่นมากขึ้น
จะได้ไม่วุ่นวายสำหรับราศีมีนที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านะคะ
หมอไก่อยากจะเสริมดวงเรื่องของการงาน

นำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง

เช่นในเรื่องของการบริจาคปัจจัยค่าไฟก็ได้นะคะ
หรือว่าจะเป็นการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างทางปัญญา

โอเคค่ะครบถ้วนเลยนะคะยังไงวันนี้
ขอให้คุณผู้ชมทุกคนโชคดีเช่นเดียวกัน